ส่วนความคืบหน้าคดีที่เด็กอายุขวบเศษครับ
ที่คุณแม่เอาไปฝากเลี้ยง สาม วันน้อง ดิว
น้องดิวใช่ครับ ที่น้องมีโอกาสรอดกลับมาเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือตอนเนี้ย อืม
หวังปฏิหารเพราะว่าน้องอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยา

ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คุมตัวคนก่อเหตุส่งฝากขังศาลจังหวัดสระบุรีแล้ว
เห็นว่าสภาพเนี่ยอิดโรยเลยนะไม่ได้นอนทั้งคืนไงคนที่ก่อเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนางสิริยาพรหรือว่าปุ้ยครับอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายเด็กอายุขวบเศษครับ
น้องอาการสาหัสและถือว่าเป็นการกระทำทารุณกรรมต่อร่างกาย
วันนี้ก็คุมตัวออกจากโรงพัก เดินไปขึ้นรถคุมขังครับ
ส่งฝากขังศาลจังหวัดสระบุรีนี่คือบรรยากาศออกจากห้องคุมขังที่โรงพักนะฮะ
เจ้าตัวสภาพอิดโรยเลยแหละเนี่ยครับเหมือนไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่มีแรง
เดินฉับฉับฉับก้าวขึ้นรถเลย แล้วขอสงวนสิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือสภาพเพลียเพราะว่าไม่ได้นอนด้วยแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนด้วยนะครับ
ตำรวจคัดค้านประกันตัวครับถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
และอยู่ในความสนใจของประชาชน
หลังจากนั้นนำตัวส่งสารจังหวัดสระบุรี
ในระหว่างนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุครับ

พบว่าบ้านของปุ้ยนั้นปิดเงียบไม่มีใครอยู่

นอกจากนี้เราไปเจอญาติครับ
ญาติญาติเนี่ยนะฮะเดินทางไปที่ศาลจะนำหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัว แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก อะเราได้คุยกันกับเพื่อนบ้านครับอยู่ติดกันเลย
กับบ้านของปุ้ยเล่าให้ฟังบอกว่า
บ้านหลังนี้เหรอเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ในซอยได้ปีกว่า
แล้วแม่ของปุ้ยเป็นคนที่พูดจาดีนะ
ส่วนตัวผัวของปุ้ยเนี่ยไม่ ค่อยคุยกับ ใครหรอก อ๋อทางนี้อยู่ใน บ้าน
เรื่องทุบตีเด็กเนี่ยเอาจริงก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ไม่ เคยเห็น ด้วย ก็ เห็นว่าเพิ่งจะมารับเลี้ยงเด็กได้ไม่นานเองโกนให้เงียบอะไร เงี้ย

ช่วงเช้าเนี่ยปุ้ยเขาจะ ขายกับข้าว ใช่
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยเห็นว่าจะไปดูแลเด็กครับ

แต่เด็กที่มาเลี้ยงก็ไม่เคยได้ยินเสียงร้อง แต่เขาก็เลี้ยงในบ้าน อ๋อ

เขาตะโกนให้เงียบอะไรอย่างนี้
มันก็มีเสียงเด็กร้องอยู่เพราะว่า
เด็กมันมาใหม่มั่ง มั่ง ใช่

เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้น ตั้งแต่เก้า กุมภานะครับคุณผู้ชมไม่ ค่อยได้ยินใช่ไหม
หลังจากที่คุณแม่ของน้องดิวเนี่ย

ซึ่งมีเด็กอีก สองถึงสาม คนนะครับ

ตัวเกร็งเลือดไหลออกมาจากปาก
น้องเนี่ยนอนกัดลิ้นตัวเองด้วย
แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้คุณแม่ดู

มาที่บ้านของพี่เลี้ยงนี่แหละครับ
ซึ่งบ้านของปุ้ยเนี่ยปกติก็จะรับเลี้ยงเด็ก

ไม่รู้สึกตัวแล้วแล้วมีรอยฟกช้ำ
ก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
คุณหมอรีบใส่ท่อช่วยหายใจเลยครับ
และส่งต่อโรงพยาบาลสระบุรี

ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์พร้อมนะครับ
หมอสแกนดูสมองและตรวจดูอาการ

คุณหมอก็บอกว่าคุณแม่ทำใจนะ

เปอร์เซ็นต์รอดกลับมาคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์

รอให้น้องหัวใจหยุดเต้นเองค่ะ

แล้วหนูก็จะปล่อยน้องไปโดยไม่ปั๊ม
เพราะว่าหนูปรึกษาทุกคนแล้ว

เดี๋ยวน้องจะแบบว่าเจ็บกระดูกหักอะไรอย่างนี้
แต่ว่าหนูก็หนูก็ไม่อยากให้ลูกไป
แต่ว่าหนูก็ต้องทำใจค่ะ
เพราะว่าถ้ายื้อเข้าไปก็จะเจ็บ
เพราะว่าติดใจสาเหตุที่ลูกมีอาการป่วยโคม่าขนาดนี้
ตำรวจก็ไปไล่วงจรปิดกล้องถูกลบไฟล์ไปทั้งหมด
แต่ก็กู้กลับมาได้ก็เลยมีหลักฐานฮะ
เสียงของปุ้ยที่ทะเลาะกับเด็ก
แล้วก็นำไปสู่การคุมตัวมาสอบปากคำ
คาดคันจนเจ้าตัวยอมสารภาพตอนแรกไม่ยอมนะฮะ
แล้วก็อ้างว่าตอนที่เด็กมาถึงที่บ้านรับเลี้ยงเนี่ย
คือน้องเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยอาจจะด้วยความไม่ชินด้วย

คือบอกให้หยุดก็ไม่หยุดกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่หยุดเป็นชั่วโมง
ก็เลยตัดสินใจคือเหมือนกับจับหัวน้องโขกกระแทกกับผนังบ้านสามครั้ง
จนน้องมีอาการหนักขนาดนี้
นี่นะฮะสุดท้ายก็ถูกคุมตัวฝากขังแล้วนะครับวันนี้ฮะ